แต่ว่าเมื่อสักครู่เราเห็นไหมว่าใครนำมาในอันดับที่สอง
หนุ่มนัทศักดาทรไง ค่ะหนุ่มแซ่บซิกแพคแน่นเป็นลอนๆเหมือนคอนโดเลยคุณค่ะ
นัทศักดาทรนะคะครองอันดับสองจากโพลสำรวจของบันเทิงไทยรัฐของเราไปนะคะ
เป็นน้องใหม่แต่โอ้ยความแซ่บคุณขามาแรงแสงรุ่นพี่มากจริง
ซึ่งเจ้าตัวบอกเลยค่ะว่าภูมิใจนะจ๊ะที่มีชื่อติดเป็นหนึ่งในห้า
และก็ต้องขอบคุณแฟนที่โหวตให้ด้วยนะคะ
ส่วนที่เห็นว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวมีผลงานด้านโชว์ซิกแพคมากขึ้น
ก็เพราะว่าตั้งใจฟิตหุ่นมานานกว่าหนึ่งปีเต็มเพื่องานนี้โดยเฉพาะจ้า

มันมีชุดว่ายน้ำด้วยครั้งแรกอะไรอย่างนี้ครับ
คนก็เลยอาจจะมองเห็นมากขึ้นแหละมั้ง
แล้วก็น่าจะอันเดียวครับ น่าจะอันเดียวก่อน
แล้วเราก็รู้สึกว่าหัวหนังสือเนี่ยมันเป็นสไตล์แบบสปอร์ต
เพราะฉะนั้นมันคงไม่ได้ไปทางแบบนึกออก

แต่ว่าบอกเลยว่าความปังก็ไม่แพ้รุ่นพี่

ไปฟังค่ะ ดีใจดีค่ะก็แบบว่า
มีคนแบบชื่นชอบอยากให้เห็นเห็นเราในชุดว่ายน้ำอาจจะเห็นตอนที่แบบประกวดอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะก็เลยแบบอยากจะเห็นอีกขอทางอนุญาตคุณแม่ก่อน ก็ต้องถามทางผู้ใหญ่อีกทีนึงค่ะว่าแบบความเหมาะสมอะไรยังไงบ้างตันชอบแบบแฟชั่นแฟชั่นค่ะแบบอะไรที่แบบทำให้ตัวเองแบบหน้าเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมแฟนๆบันเทิงไทยรัฐทุกๆคนนะคะที่ร่วมโหวตผ่านทาง เฟซบุ๊ก บันเทิงไทยรัฐของเรา

ใช่แล้วค่ะอย่าลืมไปกดไลค์นะคะเพจของเราด้วย